เรื่องเป็นราวใหญ่โตนะคะหลังจากที่เพจดังเพจหนึ่งเขามีการตีข่าวบอกว่านักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษมาเที่ยวที่สุราษฎร์ธานีก็คือเกาะเต่า
เกาะเต่าเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยว แต่ปรากฏว่าณวันนี้สื่อที่มันตีพิมพ์ออกไปตีข่าวออกไปเนี่ยจากชื่อเสียงกลายเป็นชื่อเสียค่ะ เพราะว่านัก
อ้างแบบนี้นะคะเธอบอกว่าคือตำรวจที่เกาะพงันเนี่ย
ส่วนกรณีที่เธอถูกข่มขืนเธออ้างแบบนี้นะคะบอกว่าตำรวจเนี่ย
ไม่ได้มีการรับแจ้งความโอ้โหพอเรื่องนี้เนี่ยมันถูกตีพิมพ์ออกไป
ถูกตีแผ่ออกไปโดยเฉพาะสื่ออังกฤษสื่อออสเตรเลียก็เป็นสื่อระดับโลกนะคะ
เขาตีข่าวออกไปทั่วโลกให้ความสนใจค่ะ
อ่าแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อด้วยเปลี่ยนชื่อเกาะแต่เปลี่ยนชื่อไปในทิศทางที่

คือเดิมคือเกาะเต่าเป็นเกาะสวาสหาดสวรรค์
หลายคนก็เดินทางมาท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าปรากฏว่าตอนนี้สื่อต่างชาติ
เขาบอกว่าเป็นสื่อก็คือเป็นเกาะแห่งความตาย
แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นไล่เลี่ยงไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนนะคะ
ก่อนที่จะมาดูความคืบหน้าล่าสุดเพราะวันนี้ผู้การสุราษฎร์ธานี
โดนมอบหมายให้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เลียงไทม์ไลน์แบบนี้ค่ะนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนนี้
อายุ สิบเก้า ปีเดินทางมาที่สุวรรณภูมิมาเที่ยวไทย
ก็คือตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมากำหนดอยู่ไทยจนถึง สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
ปรากฏว่าเธอเดินทางไปเที่ยวที่เกาะเต่าที่สุราธานี
ก็คือ ยี่สิบหก มิถุนายนเธอบอกว่าคืนนั้นเนี่ยเธอเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อน
ซึ่งเป็นผู้ชายด้วยเนี่ยนะไปที่บาร์สองบาร์ด้วยกัน
บาร์แรกที่ไปเนี่ยชื่อว่าลีโอบาร์บาร์ที่สองก็คือฟิชบราฟิชบรอบาร์
ไปสองบาร์นี้บาร์ที่สองเนี่ยเธอบอกว่าเธอไปรู้จักกับชายชาวเอเชียคนหนึ่ง
ไปรู้จักก็ไปคุยกันเนี่ยแหละค่ะ มารู้ตัวอีกทีก็คือรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่ง เธอนอนอยู่ที่หาดทรายรีเกาะเต่าในสภาพที่เปลือยกายท่อนล่าง โทรศัพท์ของเธอก็คือ อืมๆ
ก็หายไปเงิน สามพัน บาทก็หายไปหลังจากนั้นเธอก็ออกมาจากเกาะเต่านะ ไปแจ้งความอีกท้องที่หนึ่ง ค่ะ
ก็คือสพเกาะพงัน ทีนี้เธออ้างแบบนี้บอกว่าตำรวจสพเกาะพงันเนี่ย ค่ะ
รับแจ้งความเฉพาะเรื่องของหายส่วนเรื่องกรณีที่เธออ้างว่าเธอถูกโดนข่มขืนเนี่ย
ตำรวจสพเกาะพงันไม่ได้มีการรับแจ้งความเนี่ยคุณผู้ชมใบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นหลักฐานที่เธอไปแจ้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
คือผู้กำกับเกาะพงันบอกว่ามันเป็นคนละท้องที่กัน
ให้กลับไปแจ้งความที่จุดเกิดเหตุแต่เอาล่ะขออนุญาตเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
ให้เป็นข้อมูลกับคุณผู้ชมในแง่ของกฎหมาย
ถามว่าถ้าเกิดว่าเราโดนข่มขืนโดนข่มขืนที่เกาะเต่า
แล้วไปแจ้งความเกาะพงันตำรวจเกาะพงันมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไหม
จริงแล้วไม่มีสิทธิ์นะเขาต้องรับแจ้งความ
ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละท้องที่กันเบื้องต้นเนี่ยตำรวจต้องรับแจ้งความก่อน
แล้วส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
ถ้าเกิดว่าโดนข่มขืนจริงมันก็จะหายไป
หลังจากนั้นจะรวบรวมพยานหลักฐานหรือจะส่งตัวเธอกลับไปท้องที่ที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้เบื้องต้นก่อนนะคะ
หลังจากนั้นหลังจากที่เธอไปแจ้งความ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
กรกฎาคมเธอกลับไปที่อังกฤษ
เอาล่ะวันนี้สำหรับความคืบหน้าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหาดทรายรีเกาะเต่า
ไปตรวจสอบสถานที่ที่เกิดเหตุค่ะ
ซึ่งจุดนี้คุณผู้ชมอยู่ไม่ห่างกับกรณีจำได้ไหม

กันยาปี ห้าเจ็ด เกิดเหตุฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ

ผู้หญิงเนี่ยนอกจากถูกฆ่าแล้วก็ถูกคมคืนด้วย
เป็นเรื่องราวใหญ่โตตั้งแต่ช่วงนั้นที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นี่คุณผู้ชมเป็นภาพที่เกิดขึ้นตอนปี๕๗
ตอนนั้นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสองคนก็คือ
เป็นแฟนกันมาเที่ยวด้วยกัน
คนถูกฆาตกรรมก็คือถูกทุบด้วยของแข็งที่บริเวณศีรษะ

ก็คือเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย
ก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะ

ผู้หญิงหญิงสาวที่เป็นชาวอังกฤษเป็นนักท่องเที่ยวอายุ สิบเก้า ปีเนี่ย

แต่ว่าครั้งนี้คือเธอเคราะห์ดี
ที่เธอไม่ได้รับอันตรายถึงชีวิต
ก็คือสลบไปตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ยก็กางเกงกางเกงในไปอยู่ที่ข้อเท้าแล้วอะ
ค่ะคือผู้การสุราธานีบอกว่า
ตำรวจไม่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงถูกคมคืนตามที่เป็นข่าว

นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวกลับไปประเทศแล้ว
แล้วก็ให้เพื่อนก็คือเป็นเพื่อนชาวอังกฤษเนี่ย
ที่กลับมาเมืองไทยติดต่อกับเจ้าของโฮสเทลที่ไปพัก
ไปถามหน่อยสิว่าเอ๊ะฉันโดนข่มขืน
แต่ว่าฉันกลับประเทศฉันแล้วเนี่ยไอ้แบบนี้ยังแจ้งความได้หรือเปล่า

เจ้าหน้าที่เองเขาก็ยืนยันนะคุณสุภาษาราว่า
ถ้าเกิดว่าคุณถูกกระทำชำราวเนี่ย

ภายในสามเดือนนับตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ทีนี้ผู้การสุราธานีให้ข้อมูลที่น่าสนใจ
อีกหนึ่งประเด็นก็คือกรณีที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
อายุสิบเก้าปีที่เธออ้างว่าเธอตกเป็นเหยื่อ
เธอบอกว่าเธอไปบาร์สองบาร์ใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้การสุราธานีบอกว่าเธอไม่ได้ไปนั่งตามมาตามที่เป็นข่าวนะ
แต่เธอซื้อเครื่องดื่มไปนั่งดื่มที่ชายหาด
ระหว่างทางเธอก็ไปเจอกับผู้ชายชาวเอเชีย

จากนั้นเธอมารู้สึกตัวอีกทีก็คือถูกกระทำชำราวแล้ว
อันนี้ข้อมูลจากผู้การสุราธานีบอกนะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นเรื่องของการตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุแล้วก็จุดใกล้เคียง
ผู้การสุราธานีบอกว่ากล้องวงจรปิดทุกตัว
จริงแล้วสามารถใช้งานได้ตามปกติ
ทุกระยะจะมีกล้องส่องลงไปบริเวณชายหาดทั้งหมดเจ็ดตัว
แต่ถามว่าทำไมถึงไม่ไปตรวจสอบ
ผู้การสุรธานีมีการอธิบายแบบนี้นะคะ
ว่าที่ไม่สามารถตรวจสอบภาพย้อนหลังได้
ก็เพราะว่ารอบของหน่วยความจำที่มีอยู่
สามารถเก็บได้ระยะเวลาคือเพียงเจ็ดวันเท่านั้น
ล่าสุดที่เก็บภาพได้ก็คือช่วง ยี่สิบแปด มิถุนายนถึง สี่ กรกฎาคม
ส่วนที่มันอยู่ก่อนหน้านี้ก็คือเหตุการณ์

เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือถูกลบไปหมดแล้ว
ผู้การสุราธานีบอกว่าคือมันช้าไปไงที่มาแจ้งความ
ค่ะที่ต้องเปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด
ก็เพราะว่าในข่าวซึ่งตีแผ่ในต่างประเทศ
เขาบอกว่าแม่ของผู้เสียหายซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
มีการเรียกร้องขอให้ดูกล้องวงจรปิดรอบที่เกิดเหตุ
แต่ได้รับคำตอบว่ากล้องวงจรปิดมันดูไม่ได้
ผู้การก็เลยจะต้องมีการชี้แจงเรื่องกล้องวงจรปิด
มีชุดข้อมูลที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาได้รับรู้แบบนี้นะคะ

คือต่างชาติเขาก็จะตั้งคำถามกลับมาที่ไทยไงว่า
เอ๊ะคุณบริสุทธิ์ใจแค่ไหนทำไมไม่ให้ดูกล้องวงจรปิด

ค่ะ ส่วนเรื่องของการที่แจ้งความต่างพื้นที่กันเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าจะต้องย้อนกลับไปดู
เนื้อหารายละเอียดในการลงบันทึกประจำวันวันนั้นนะคะ ก็มีการย้อนไปที่สภ.เกาะพะงันในวันเกิดเหตุ ร้อยตำรวจเอก
บอกว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นักท่องเที่ยวคนดังกล่าว

เดินทางมากับเพื่อนชายในวันนั้นแจ้งความว่าทรัพย์สินศูนย์หาย
แต่วันนั้นได้แจ้งว่าไม่สามารถแจ้งความได้

คนที่บอกว่าแจ้งความไม่ได้ก็คือร้อยตำรวจเอกกฤษดานะครับ

แจ้งไม่ได้อยู่นอกพื้นที่อยู่คนละที่กัน
เกาะเต่ากับเกาะพงันมันไม่ใช่ที่เดียวกัน
แต่ทางผู้เสียหายยืนยันว่าขอแจ้งความเพื่อเอาไปเคลมประกัน
เพราะว่ามันจะมีประกันที่เป็นลักษณะประกันการเดินทาง
เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเราต้องทำประกัน
ถ้าทรัพย์สินเราศูนย์หายเคลมได้นะ
อันนี้ ใช่เคลมได้ กลับประเทศไปแล้วเคลมได้
เขาก็เลยบอกว่าขอหน่อยขอแจ้งความหน่อย

เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินศูนย์หาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่างั้นอำนวยความสะดวก

ซึ่งในวันนั้นตลอดเหตุการณ์เกือบทั้งหมดเพื่อนชายที่มาด้วย
มักจะเป็นคนพูดแทนผู้เสียหาย
ทั้งที่ผู้ที่ลงชื่อแจ้งบันทึกเป็นผู้หญิง
สรุปก็คือตำรวจที่รับแจ้งความในวันนั้น

คุยกับเพื่อนชายของผู้เสียหายมากกว่า
เรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่าตอนนี้
มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริง
เกี่ยวกับเรื่องแจ้งความต่างพื้นที่
แจ้งได้หรือไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการ

โดยมีพันธ์ตำรวจเอกวิชอบเกิดเกลี้ยง
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรสุราธานี
เป็นหัวหน้าชุดบอกว่าจะเร่งทำเรื่องนี้ให้
ใช่จะต้องไปเร่งตรวจสอบ
ดูซิว่ากรณีผู้เสียหายมาแจ้งความ
ณวันนั้นผู้เสียหายอยู่ที่เกาะพงันกับใคร
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
และมีการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกาะเต่าบ้างหรือเปล่า
หากเป็นเรื่องของการกระทำอนาจารย์
ก็สามารถแจ้งความได้นะคะภายในสามเดือน
ถ้าไม่เป็นความจริง

เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ประเทศไทย
ตำรวจไทยต้องทำงานอย่างหนัก
ต้องให้กระจ่างเพราะถือว่าเป็นมณฑิน
ที่มันเกิดขึ้นสำหรับการท่องเที่ยวของเรา
เอาให้กระจ่างเอาให้ชัดว่าหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้อายุสิบเก้าปีเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
มาประเทศไทยแล้วเธอโดนข่มขืน

หรือเธอโกหกกุเรื่องลวงโลกเอาให้ชัด
แล้วถ้าเกิดว่าเธอถูกข่มขืนจริง
ตำรวจเองก็จะต้องพิสูจน์ให้ได้
หาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้
เพื่อให้ประเทศไทยพ้นมณฑิน
และเป็นการสร้างภาพลับที่ดี
ต่อสายตาชาวโลกที่เขามองไทยกลับเข้ามาด้วย
เราในฐานะคนไทยก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์
ลักษณะเมื่อเกิดปีห้าเจ็ดนะคะ
ที่มีนักท่องเที่ยวสองคนถูกฆาตกรรมเสียชีวิตที่เกาะเต่านะคะ
จากตำรวจจะลงพื้นที่ไปหาข้อมูลต่างแล้ว
อีกหนึ่งคนสำคัญก็คือเจ้าของโฮสเทลหรือว่าที่พัก
ซึ่งผู้เสียหายอายุ สิบเก้า ปีเป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
ได้พักในคืนวันที่เกิดเหตุ

ก็คือคนนี้นะคะนางสาวพัทราแจ่มตระกูลอายุสามสิบสองปี
เจ้าของโฮสเทลที่ผู้เสียหายเข้าไปพัก

นักท่องเที่ยวสาวรายนี้เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนชาย
น่าจะเป็นชาวยุโรปผู้ชายนะคะ

แล้วก็ได้พักที่เกาะเต่า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มิถุนายน
ทีนี้คืนวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายน
นักท่องเที่ยวสาวคนนี้พร้อมเพื่อนชายอีกสี่คน
ที่พักอยู่ห้องเดียวกันออกจากห้องพัก
แล้วก็เป็นการคาดการณ์ว่าน่าจะออกไปเที่ยวตามปกติ
จนถึงช่วงเช้านักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
รายนี้มาเล่าให้เจ้าของที่พักฟัง
บอกเมื่อคืนถูกวางยาในเครื่องดื่ม

โทรศัพท์มือถือกับเงิน สามพัน บาท
คล้ายกับว่านักท่องเที่ยวสาวคนนี้
พยายามจะบอกว่าเหมือนเธอโดนข่มขืน
แล้วก็ถูกลักทรัพย์ที่โฮสเทลหรือเปล่า
เธอก็ชี้แจงชี้แจงให้กับเจ้าของโฮสเทลฟัง
เล่าให้ฟังแล้วก็ขอคำปรึกษาต่าง

เธอก็เลยพอฟังแบบนี้ก็เลยแนะนำ

แต่ทีนี้นักท่องเที่ยวสาวรายนั้นอ้างว่าจะรีบไปพบแฟนนุ่มกับเพื่อนชาวอังกฤษ
ที่เกาะพงันช่วงงานวันฟูลมูล
เดี๋ยวมันจะเลยฟูมูล ฟูมูลปาร์ตี้ ใช่นัดกันไว้แล้วที่เกาะพงัน
ต้องออกจากเกาะเต่าไปที่เกาะพงันไปแจ้งความไม่ทัน
เธอก็เลยเป็นที่มาที่เธอไปแจ้งความที่สพเกาะพงัน

นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวอาจจะ
ไม่ได้ถูกข่มขืนตามที่กล่าวอ้าง
เพราะหากเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจริง
ก็น่าจะบอกให้เธอพาไปส่งโรงพยาบาลตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ทำไมมาขอคำปรึกษาเฉย
ทำไมถึงรอให้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่านักท่องเที่ยวสาวรายนี้
ตั้งแต่มาพักอยู่ที่นี่ชอบออกไปดื่มเกือบทุกคืนเลย
และกลับมาในช่วงเช้าคือเหมือนเป็นปกติ
เจ้าของโฮสเทลเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะว่า
ถ้าเกิดว่าเธอเดินข่มขืนจริงทำไมไม่รีบแจ้งความ
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่เกิดมาเป็นลูกผู้หญิงเนี่ย
การที่จะโดนข่มขืนนี่มันเป็นเรื่องใหญ่นะ
ถ้ามาขอคำปรึกษาก็ต้องขอคำปรึกษาให้หมดเลย
และขอร้องให้ช่วยด้วยทำไมถึงไม่เป็นแบบนั้น

มันไม่ใช่เรื่องจริงป่าวค่ะ
ถ้าเกิดเหตุหนูว่าจับคนร้ายได้แน่นอน ถ้ามันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ เพราะว่า ก็มันยี่สิบหกเขาแจ้งความอะถ้าเขาอยู่วันที่สิบหกเหตุเกิดมันคืนวันที่ยี่สิบห้าเข้ายี่สิบหกเขาถ้าเขายอมที่จะแจ้งความวันนั้นเราเจอแน่นอน โดนข่มขืนในทวารหนักแล้วแบบอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงป่ะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เขา
เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เรื่องนี้เป็นข่าวโด่งดังขึ้นมา
ผู้การสุราธานีก็คือพลตำรวจตรีอภิชาติ
ท่านก็บอกว่าได้มีการจัดกำลังไปดูบริเวณจุดเกิดเหตุ
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอื่นทั่วสุราธานีคือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย
แล้วท่านก็ยืนยันด้วยนะคะว่าถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ประมาณกันยาห้าเจ็ด
เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสองคน
ตั้งแต่ช่วงนั้นมาสี่ปีแล้วนะก็ไม่มีคดีแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว
อาจจะมีบ้างก็เป็นอุบัติเหตุก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการตรวจสอบโดยละเอียดร่วมกับฝ่ายปกครอง
แล้วก็มีหลายครั้งไม่น้อยนะคะที่ มีคนมาแจ้งความเหมือนลักษณะว่าแจ้งความเท็จ
แล้วก็ให้ร้ายการท่องเที่ยวซึ่งเรื่องนี้เนี่ยท่านเองก็บอกว่าไม่เป็นธรรมนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเอาล่ะท่านบอกว่าอยากให้นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
อายุสิบเก้าปีที่เธอบอกว่าเธอตกเป็นเหยื่อครั้งนี้เนี่ยกลับมาประเทศไทยมาแจ้งความ
มาพิสูจน์ความจริงกันหน่อยซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าตำรวจไทยเองก็ต้องพิสูจน์ความจริงใจ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าข่าวเนี่ยมันดังไปทั่วโลก
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า นักท่องเที่ยวคนนี้ โดนข่มขืนจริงหรือเปล่า
ถ้าจริงท่านต้องหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
แม้ว่าจะเมาแต่น่าจะจำหน้าได้อยู่บ้าง